เอาจริงนะดื่มเหล้านี่ก็ว่าหนักแล้วนะ
แต่คุณคิดดูสิเหล้าผสมยาบ้า
นี่พอผสมกันแล้วก็ยิ่งคลั่งหนักไปใหญ่เลยค่ะ
เที่ยวถือเขียวนะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน
ไปฟันศาลทุบพื้นบ้าง
เดี๋ยวไปดูหน่อยชาวบ้านเขาหวาดภาวะเหลือเกินค่ะ
โอ้โหคุณดูสินาทีที่เข้าจับกลุ่มกล้องที่ติดตัวของตำรวจเนี่ยนะคะ

แต่จริงเขาลุยหาตำรวจก่อนเลยนะคุณนะ

แล้วก็เวียงไปเวียงมาหมุนตัวสะบัดตัว
นั่นน่ะมองดูคือเขาใส่กางเกงในตัวเดียวใช่ไหม

เพราะเขาบุกเข้ามาบุกเข้ามาแบบนี้ค่ะ

เขาคุ้มคลั่งอยู่ตรงถนนท้าย
หมู่บ้านหนองว่าที่หนองแสงของอุดรน่ะนะคะ

อีกมือนึงถือมีดปลายแหลมแกว่งอยู่กลางถนนน่ะตำรวจนะตอนแรกอะพยายามเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลเลย แอดอะพุ่งเข้ามาจะใส่ตำรวจ ครับ
ตำรวจต้องยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่ไปนัดแรกอะพลาดเป้าแต่นัดที่สองเนี่ยตัวนายแอดเขาล้มลงกับพื้นถนนไง

เอาไม้งามเหล็กงามเนี่ยนะคะดันตัวเอาไว้
แล้วท้ายที่สุดคุมตัวแอด

คุยกับแม่ของนายแอดหน่อยค่ะคุณแม่เกษร

ฉันน่ะขายของอยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน
ลูกฉันน่ะเมาคลั่ง
เพราะว่าลูกฉันกินทั้งเหล้ากินทั้งยา
กิน เสพยาบ้าผสมกันกับเหล้า
แล้วลูกเดินเคาะหม้ออลูมิเนียมตามถนน
มือก็ถือเขียวมือถือมีดไปด้วย

ชี้หน้าด่าแม่ขู่จะทำร้ายแม่

ใช่ค่ะแล้วแม่เล่าให้ฟังด้วยนะ
ว่าที่ผ่านมาลูกฉันเนี่ยอาการไม่ได้หนักขนาดนี้เลย
ก็แค่โวยวายอาจจะทำลายข้าวของที่บ้านบ้าง

เนี่ยพอเห็นสภาพลูกแบบนี้ฉันเองเป็นแม่ก็กลัว
อยากให้ตำรวจจับตัวลูกไปไปรักษาอาการจนปกติ

แล้วถามว่าสารล่ะสารที่ลูกชายทุบทำลายไป
นี่คุณดูสภาพเห็นไหมนี่เดือดร้อนแม่นะ
นี่เป็นสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเลยนะ
พังเสียหายแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะแม่บอกว่าแม่น่ะ
ต้องไปทำพิธีขอขมาเพราะแม่ก็กลัวไง

จะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างที่บอกคนในหมู่บ้านเขาเคารพนับถือ

เตรียมข้าวของไปกราบขอขมาแบบนี้เลย
คือชาวบ้านเขาบอกว่านอกจากหวาดภาวะกับชายคุ้มคลั่งแล้วนะ
ยังต้องกลัวเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาลงโทษอีกนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตำรวจบอกว่าจริงในแอดเนี่ยขาประจำ

แต่แต่ละรอบที่คลุ้มคลั่งไม่ได้แรงขนาดนี้
ก็มีแค่ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็ปล่อยตัวไป
แต่ไอ้รอบนี้นะอาการแอดเนี่ยหนักเหลือเกิน
คงต้องดำเนินคดีข้อหาเสพยา
พกอาวุธมีดพกอาวุธเขียวไปทำทางสาธารณะ

ล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่าดูสิเอาให้นักข่าวดู
เป็นเคียวยาวแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นเคียวมีดสั้นแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็สั่งฟ้องต่อสารแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะนำตัวนายแอดไปบำบัดต่อไปค่ะ
วันนี้ชุมชนเขาก็จะมีการทำพิธีอีกนะ
ในการที่จะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

ที่พังเสียหายอีกรอบหนึ่งนะฮะ ค่ะ